ตำรวจคุมตัวน้าเขยนะครับที่ยอมรับสารภาพว่าทำหลานสองขวบ
จะพาไปล้างก้นแล้วก็ทำหลุดมือแล้วคิดว่าหลานเสียชีวิต
แล้วก็ไปทิ้งใต้ถุนบ้านนะครับสารภาพแล้วไปทำแผนแล้วบอกว่าเสียใจ
แล้วอยากจะไปขอขมาหลานครับ คุณผู้ชมครับกรณีที่พบศพทารกอายุสองเดือนนะครับ
ที่หายไปนอนอยู่กับยายแล้วก็หายไปมารู้ว่าหายแล้วก็หาหากันอยู่แล้วหาไม่เจอ
จนเป็นเรื่องขึ้นมาตำรวจก็พาไนโก้คนนี้ไนโก้ไปสอบปากคำนะครับ
นาน เจ็ดแปด ชั่วโมงถึงยอมสารภาพเมื่อวานนี้สารภาพช่วงข่าวเย็นไทยรัฐนี่เลยนะครับ
ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วใช่ไหมนะครับ ตำรวจเขาก็ รับรู้นะครับว่าการกระทำของคุณ
โก้นะครับไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายโก้เนี่ยขอโทษ
ครอบครัวของแฟนนะแล้วก็เสียใจ

รับว่าตอนที่โยนน้องลงน้ำนะครับ

แต่ตอนแรกบอกเด็กตายแล้วนะ

อยากไปขอเข้ามาหลานลองฟังหน่อยครับ
ขอโทษเสียใจครับ ครับ
น้องยังมีชีวิตอยู่ไหม มีอยู่ครับ

น้องยังมีชีวิตอยู่ร้องอยู่ใช่ไหมอยู่ลงน้ำ อะไรอะไรที่ทำให้เราตัดสิน
หลานไหม ไปนะ หลังจากนั้นนะครับตำรวจคุมตัวไนโก้
ตั้งแต่ช่วงที่อุ้มหลานออกจากที่นอนเลยจะพาไปล้างก้นเห็นหลานอึนะนะครับ
ระหว่างทำแผนแม่ของเด็กกับครอบครัวร้องไห้ตลอดเวลา
ถ้าไม่ไปขอขมาหลานจะไม่ยกโทษให้เลยนะ

ที่หลุดหลุดมือแล้วไงที่บอกว่าน้องหลุดมืออะ หลุดลงพื้นเหรอ อ่า
ทำท่าหลุดลงพื้นลงไปหน่อย อ่า ลงพื้นก่อนแล้ว
ค่อยอุ้มลงพื้นก่อนเราหยิบขึ้นมา อ่าอุ้มขึ้นมาแล้วไงต่อเด็กน้องร้องเอาอุ้มมาแล้วไงเอาไปที่

และนี่ก็เป็นจังหวะที่มาถึงตอนที่เขาบอกว่า
ในขณะที่หลานเองยังมีชีวิตอยู่ครับ
นี่ครับนี่เป็นการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งทางครอบครัวนะครับก็ทำพิธีนะครับ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของหลานนะครับ
อายุสองเดือนนะครับที่เสียชีวิตในบริเวณนี้ด้วยนะครับนี่

ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจแล้วครับคุณผู้ชม

พันธุ์ตำรวจเอกอภิษักโชติกะเสถียรครับ
ท่านผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ดเปิดเผยบอกว่า
โก้เนี่ยสารภาพนะครับว่าวันเกิดเหตุเด็กร้องเพราะอึไง
เขาหวังดีครับหวังดีจะพาไปล้างก้น
แต่พลั้งทำเด็กหลุดมือฮะ ตอนนั้นเด็กยังไม่เสียชีวิต
เลยอุ้มนะครับจะพาไปกินนมนอนแต่เด็กร้องไม่หยุดไง

หย่อนเด็กลงคูน้ำใต้ถุนบ้านซะเลย
หลังเกิดเหตุครับในบ้านเขาสังเกต

แฟนเห็นว่ามีพิรุษก็เลยพามาสอบปากคำ

แจ้งหนึ่งข้อหาก่อนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนคนในบ้านเนี่ยจะรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
เพราะไนโก้อ้างว่ามีคนนึงนะ

คุณผู้ชมต้องรอดูความคืบหน้าตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวจะส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ

ไนโก้มีอาการนะครับเป็นโรคลมชัก

โอ้โหเรื่องนี้สะเทือนใจมากจริงนะคะ
คือการตัดสินใจวูบเดียวนะคะ
จากน้าชายกลายเป็นฆาตกรฆ่าหลาน ตัวเองเลยอะนะคะโอ้ครับใช่ครับ